ไปจับภรรยาของนายตำรวจยศพันธ์ตำรวจโท

หลังไปพบว่าผัวพันกับเครือข่ายค้ากัญชา ห้าร้อย กิโลกรัม

เข้าตรวจค้นที่บ้านพักในพื้นที่จังหวัดปฐุมธานี
ก็ไปพบตัวของพันธ์ตำรวจโทอยู่ภายในบ้าน
ซึ่งเป็นสามีแล้วก็อยู่ระหว่างการสอบสวนเพิ่มเติม
ว่าจะมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องของการค้ากัญชานี้หรือเปล่านะครับ
โดยนางสาวทิพย์อาภารักษาแสงอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับสารจังหวัดอุดรธานี
และก็เป็นภรรยาของนายตำรวจยศพันธ์ตำรวจโทสังกัดตำรวจทางหลวง
ถูกตำรวจปราบปรามยาเสพติดสี่เข้าจับกลุ่มตัว
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในจังหวัดอุดรธานี
หลังแนวทางการสืบสวนพบว่าผู้ต้องหาบรายนี้
มีความเชื่อมโยงกับผู้ต้องหาที่ลักลอบขนกัญชาห้าร้อยกิโลกรัม

เพื่อไปส่งยังอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
และก็มารู้ว่าชื่อของนางสาวทิพย์อาภาเป็นผู้จ่ายเงินให้
ขบวนการขนกัญชาเนี่ยนะครับ
จากนั้นตำรวจจึงไปขออนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับ
และท้ายที่สุดก็จับกลุ่มตัวได้นะครับ
จากนั้นนำตัวนางสาวทิพย์อาภารักษาแสง
ไปตรวจค้นที่บ้านพักสองหลังในตำบลหนองวัวอำเภอเมืองอุดรธานี
ไปพบสมุดบัญชีธนาคารหลักฐานทางการเงิน
แล้วก็พบกัญชาซุกซ่อนในถังเก็บของเสียจำนวนมาก
ขณะที่การตรวจค้นภายในรถยนต์
ก็ไปพบเงินสดอีกกว่า สี่แสนบาท
คือนอกจากไปตรวจบ้านของนางสาวทิพย์อาภา
พักอาศัยอยู่กับสามีนายตำรวจยศพันธ์ตำรวจโทแล้วนะ
ก็ไปตรวจบ้านของพี่สาวของนางสาวทิพย์อาภาด้วย

ขณะที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสี่เนี่ย
ได้นำหมายค้นศาลจังหวัดธัญบุรีเข้าตรวจค้นบ้านพักสองหลัง
ในพื้นที่ตำบลคลองหลวงจังหวัดปฐุมธานี

ปลูกอยู่ในเนื้อที่ประมาณห้าสิบตารางวา

ขณะเข้าตรวจค้นก็พบพันธ์ตำรวจโทษธนกฤษนิสพันธ์
สารวัตรสอบสวนกองกำกับการแปดกองบังคับการตำรวจทางหลวง
อยู่ภายในบ้านตำรวจก็แสดงตนแสดงหมายค้น
แล้วก็เชิญตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมทันที
เพราะรับทราบว่าเป็นผู้ที่อยู่ในฐานะของสามีของนางสาวทิพย์อาภานะครับ

สามารถตรวจยึดทรัพย์เป็นบ้านหนึ่งหลังรถยนต์สามคัน
เครื่องนับธนบัตรหนึ่งเครื่องเอกสารการทำธุรกรรมทางการเงิน
อกจากนี้ยังพบหลักฐานการปลูกสร้างรีสอร์ทในตำบลปึกเตียน
อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี มูลค่าถึง ห้าสิบ ล้านบาทด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันมีรายงานว่าพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชา
การตำรวจสอบสวนกลาง ก็ลงนามในคำสั่งให้พันตำรวจโทธนกฤษเนี่ย
มาช่วยราชการที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซะก่อน

ไม่ได้ฟันว่าผิดหรือมีส่วนเกี่ยวข้องกับภรรยานะ
ในขบวนการค้ากัญชาเนี่ยนะครับ
แต่ว่าขอให้อยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบ
เพื่อให้เกิดความโปร่งใสและยุติธรรม
ก็ให้มารายงานตัวกันในวันนี้เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ
สำหรับคดีนี้นะฮะถ้าย้อนไปก็สืบเนื่องจาก
ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสามารถจับกลุ่มนายสุชาติแสงตะวัน

เป็นผู้ต้องหาที่ลักลอบขนกัญชาน้ำหนัก ห้าร้อย กิโลกรัม
จากอุดรธานีไปส่งที่หาดใหญ่ที่จังหวัดสงขลา
ซึ่งตำรวจเชื่อว่าน่าจะเป็นเครือข่ายค้ากัญชาข้ามชาติเลยนะ
และได้สืบสวนเส้นทางทางการเงินพบว่านางสาวทิพย์อาภาเนี่ย
เป็นผู้โอนเงินค่าจ้างขนยาเสพติดให้จำนวน ห้าหมื่น บาท
ได้รวบรวมพยาหลักฐานขออนุมัติศาลออกหมายจับนางสาวทิพย์อาภาดังกล่าว
แล้วก็ขยายผลว่าจะมีผู้ร่วมขบวนการอีกหรือเปล่า
และสามีที่เป็นนายตำรวจมีส่วนรู้ส่วนเห็นส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่า